ลูกชายคลั่งแล้วก็ทำร้ายแม่หลังจากนั้น
หนีออกไปนะ ไปข้างบ้านเพื่อนต่อฮะ ครับ
เพื่อนโทรแจ้งตำรวจเลยคุณผู้ชมจบยังไงเดี๋ยวมาดู
เหตุเกิดเมื่อวานนี้ครับพื้นที่บ้านหนองว่า

ตำรวจสภดงเย็นครับก็รับแจ้งเหตุมาจากโบ้
หรือว่าชื่อจริงคือชัยมงคล
โบ้เนี่ยแจ้งว่า สมจิตซึ่งเป็นเพื่อนเขาอายุยี่สิบห้าปีเนี่ย

เมายาและคลั่งครับถือค้อนบุกมาทำร้ายถึงหน้าบ้านเขาเลย

เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยสมจิต หันไปจะทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยนะ

แล้วก็พูดว่าตำรวจแล้วมึงมาเลยกูไม่กลัวมึง
แล้วก็พยายามเข้าไปทำร้ายหลายครั้งแต่ตำรวจหลบทันครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ชักปืนยิงขู่ขึ้นฟ้า เจ็ดนัดนะ
เพื่อให้เขาหยุดครับเพื่อให้สมจิตในหยุด
แต่สมจิตยังพยายามประชิดตัวเจ้าหน้าที่จะเข้าทำร้ายซะให้ได้
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจยิงป้องกันตัวไปสองนัดกระสุน
เข้าใต้ราวนมขวา สมจิตเสียชีวิตเลยคุณผู้ชมฮะ
หลังสมจิตเสียชีวิตในโบ้เนี่ยที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยนะ
พยายามโทรหานางแดงแม่ของสมจิต
เพื่อจะบอกว่าแม่แดงแม่แดงลูกชายแม่เสียชีวิตแล้วนะ
แต่โทรเท่าไหร่ไม่มีคนรับสายพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ก็ทำไมล่ะ สุดท้ายก็เลยไปหาที่บ้านเลยครับ
ในโบ้ไปหาที่บ้านแม่แดงแม่ของสมจิต
ปรากฏไปถึงถึงได้รู้ว่าแม่แดงก็เสียชีวิตแล้ว
เพราะฝีมือสมจิตนี่แหละฮะ
พบศพแม่แดงนอนเสียชีวิตในบ้าน
สภาพศพก็คือเนี่ยโดนไม้ท่อนนี้คุณผู้ชมทุบหัวเข้าไป
ในโบ้เล่าให้ฟังว่าปัจจุบันสมจิตเป็นทหารเกณฑ์อยู่นะ
แต่ลาพักร้อนออกจากกรมมามาอยู่บ้าน

คาดว่าน่าจะหลอนยาคลั่งแล้วก็ก่อเหตุทำร้ายแม่จนเสียชีวิต
แล้วกะจะมาทำร้ายในโบ้ด้วยอีกคนนึงครับ
ชาวบ้านก็เชื่อกันว่าสมจิตเนี่ยคลั่งเพราะติดยานี่แหละ
แล้วปกติก็มีนิสัยเกเรอยู่แล้วด้วย

คาดว่า พอสมจิตขอเงินแม่ไปซื้อยาเสพแล้วแม่ไม่ให้

โอ้โหเศร้าจริงคุณผู้ชมสองศพทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ